กลับมาตามข่าวบันเทิงกันต่อค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกเอาไว้นะคะว่าเบรกนี้เป็นเรื่องราวของลูกดารา
ผ่านไปผ่านมาไม่กี่ปีพี่มิ้วดิฉันคิดว่าดาราหน้าใหม่ไปดูกันเลยค่ะว่าออร่าจับมากๆมีลูกใครบ้าง
เริ่มกันที่บ้านที่มีลูกสาวสวยกันก่อนนะคะ
เขาบอกว่าบอกได้คำเดียวเลยว่าพ่อใหญ่ฝันดีเตรียมไว้หนวดทำหน้าโหดได้เลย
เพราะว่าเวลานี้ลูกสาวคนโตน้องจินนี่จุธาพักษ์วัย สิบเก้า ปีกำลังแตกเนื้อสาว

ส่วนคุณพ่อเองก็ภูมิอกภูมิใจไม่น้อยนะครับ
โพสต์ลูกสาวพร้อมกับข้อความน่ารัก
ในอินสตราแกรมเยอะมากเลยทีเดียวนะ
ต้องเรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อเหอลูกเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าที่เห็นเนี่ยฝีมือพ่อล้วนเลย
น่าเชื่อนะลูกอายุสิบเก้าแล้วอะ
คุณฝันดีเขาก็มีลูกไว้

สำหรับลูกสาวคนโตบ้านเมฆวัฒนาทายาทศิลปินเทียรี่และคุณจุ๋มอุทุมพรนะคะ

ความสวยเขาเนี่ยไม่แพ้คุณแม่เลยแม้แต่น้อยนะคะ
ว่าแน่นอนแหละได้เลือดศิลปินมาจากใครค่ะ ส่วนคนสุดท้ายเป็นหนุ่มหล่อกันบ้างนะคะความ
ของลูกชายคนโตบ้านปุณกันค่ะน้องปุณปุณกันเผลอแป๊บเดียวตอนนี้เป็นนุ่มเต็มตัวแล้วนะคะแถมฉายแววหล่อ
ออร่าจับมาแต่ไกล โอ้โหหล่อจริงๆ

เหมือนแบบเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่อะไรอย่างนี้

บางทีเขาอาจจะชอบสไตล์อื่นเขาบอกว่าไม่
เสียทีที่มีคุณพ่อคุณแม่สวยหล่อเป็นต้นแบบ

สาวคงจะแวะเวียนมาให้แม่นุษย์
ช่วยเลือกเพียบเลยทีเดียวล่ะค่ะ